ได้เวลาเดินทางหาของอร่อยกันแล้วนะคะ

คุณผู้ชมไปที่จังหวัดผมเนี่ยที่แบบว่าเอ่อเราชอบเลยไปนิดนึง
แวะน้อยมากแต่ก็ไม่รู้ว่ามีที่ไหนให้เที่ยวนะครับ
กับปราจีนบุรีครับวันนี้มีอะไรให้เที่ยวครับพี่ๆครับ

บางทีเราทานปลาทูเราจะมีปัญหาว่ากล้างชอบติดคอ
แต่ถ้าเกิดว่าไปร้านนี้ปัญหากล้างทิ่มคอของคุณจะหมดไป
เพราะว่าเขามีไอเดียดีมาฝากค่ะ
ไปกันเลยค่ะร้านปลาทูคิดเช่นนะคะ
เป็นร้านแรกแล้วก็ร้านเดียวในจังหวัดปราจีนบุรีที่เขาใช้ปลาทู
เป็นวัตถุดิบหลักเลยนะในการทำอาหารนะคะ
แนวคิดนี้นะคะเป็นของคุณนิชากรเหลืองจรัสสุฤทธิ์นะคะ
อายุสามสิบเอ็ดปีเองค่ะเขาเป็นเจ้าของร้านนะคะ
คือเจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่เปิดร้านที่มีวัตถุดิบหลักเป็นปลาทู
ก็เพราะว่าตัวเขาชื่นชอบแล้วก็ผูกพันกับการทานปลาทูตั้งแต่เด็ก
ก็เลยอยากลองเปิดร้านที่มีปลาทูเป็นวัตถุดิบหลัก
แต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าผู้บริโภคส่วนมากกลัวกล้างทิ้มคอ

ดิฉันเป็นบ่อยมากแล้วก็ไม่อยากเสียเวลาในการนั่งแกะปลาทูด้วยค่ะ
เขาก็เลยปิ๊งไอเดียในการทำให้คนที่กังวลเรื่องกล้างของปลาทูเนี่ยนะ
สามารถทานปลาทูได้สบายใจไร้กังวลเรื่องกล้าง
ด้วยการใช้ความร้อนอบปลาทูจนกล้างมันนุ่ม
แต่ตัวปลาทูเขาจะไม่เละและคงรสชาติความเป็นปลาทูเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ

แต่ว่าเขาจะคือเขาจะไม่ได้เปลี่ยนรสชาติ
เขาจะแค่อบนึ่งให้ให้กล้างมันนิ่มค่ะ
พูดแบบนี้เริ่มหิวแล้วเลยพาไปดูเมนูเด็ดของทางร้านหน่อยนะคะ
เขามีแนะนำเยอะมีทั้งปลาทูทอดน้ำปลากระเทียมนะคะ
แล้วก็มีปลาทูต้มกะทิสายบัวสูตรโบราณด้วยนะคะ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยเมนูนี้ชอบมาก
ข้าวแมวแสนอร่อยและน้ำพริกปลาทูรสรสค่ะ

ทูนี่ถ้าเป็นเมนูไหนคุณเชนชอบสุด
ผมเหรอจริงๆผมกินแบบว่าปกติเลยไม่มีเครื่องเคียงไม่มีอะไรเลย

เป็นคนเรียบง่ายใช้ชีวิตง่ายน่ารัก

หัวหัวกับหางไม่กินครับก็คือตักเนื้อมันกินนี่แหละง่ายๆ

แต่ว่าของผมมันจะเน้นเป็นเข่งใหญ่ๆนะฮะ